ใช่ค่ะแต่ว่าเรื่องราวของกินเราก็ต้องเกาะติดกันต่อ

บางทีเราอาจจะไม่รู้ว่าร้านอร่อยมันอยู่ตามซอกตามซอยตามมุม
แต่คนที่เขารู้ดีที่สุดก็คือบรรดาพี่แท็กซี่นั่นเอง
ใช่เขาจะไปหาตามร้านต่าง
ที่สำคัญคุณพี่แท็กซี่เวลาเขาไปร้านต่างเนี่ยนะ
อย่างแรกเลยมีที่จอดรถแน่นอนมีที่จอดรถแน่นอน
เพราะฉะนั้นแล้ววันนี้เรามีช่วงใหม่มาฝากคุณผู้ชมด้วย
ก็คือช่วงของแท็กซี่พาชิม

ไปดูหน่อยค่ะ กรุงเทพมีร้านอาหารซ่อนอยู่ตามตรอกน้อยซอยแคบมากมาย แต่ไม่มีใครรู้ดีไปกว่าโชเฟอร์แท็กซี่ ผู้ที่ชำนาญทางเหล่านี้ โดยเฉพาะแท็ก
สาวใหญ่หัวใจอินเตอร์ ผู้มากประสบการณ์ในการขับขี่แท็กซี่กว่า ยี่สิบ ปี ไม่มีร้านอาหาร
ใดที่เธอผู้นี้ไม่มี
ทางไม่รู้จัก ของอร่อยต้องบอกต่อ กินคนเดียวได้ยังไง
ขอเชิญพบกับผู้โดยสารของเราคนนี้เลยค่ะ
วันนี้พี่จูลี่จะพาใบตองไปกินอะไรดี

ไม่ได้เอาเข้ากับก้อนหินนะ

ช่วงนี้มันก็ มีเท่านี้
นิดๆหน่อย แฟนคนจนต้องทนหน่อยน้อ
งั้นโดนเลยค่ะ สี่สิบ บาท
อิ่มถึงพรุ่งนี้เลยดีไหม สี่สิบบาท

อิ่มท้องในราคาสี่สิบบาท

ร้านที่เราจะไปคือร้านอะไรคะพี่
ก็เป็นพี่คนหนึ่งซึ่งเคยประกอบอาชีพขับรถแท็กซี่เหมือนกัน อ๋อ
แล้วก็เอ่อเราเป็นเพื่อนกันที่เป็นจิตอาสานะคะ ค่ะ
พี่เขาก็มาเปิดร้าน
แล้วร้านที่จะไปเนี่ยอยู่แถวไหนคะ
ตอนนี้เราเริ่มต้นจากอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิเลยนะคะ

เดี๋ยวเราพี่ไปยูเทิร์นตรงสนามเป้านิดนึงนะคะ
แล้วก็เลี้ยวซ้ายเป็นถนนตัดใหม่นะคะ
แล้วก็ไปโผล่ออกวิภาวดีรังสิตพอดีเลยค่ะ
ตรงนั้นเป็นโรงพยาบาลทหารผ่านศึกค่ะ
แล้วเราก็เลี้ยวซ้ายใช้วิภาวดีขาออกไปสนามบินดอนเมืองใช่ไหมคะ
พอเราถึงผ่านแยกหลักสี่เราก็ใช้สะพานลอยยูเทิร์นกลับมาเข้ากรุงเทพนะคะ
อีกประมาณสักเอ่อสองร้อย เมตรก็ถึงพอดี

อ่าเลยเจ๊เล้งไปนิดเดียวค่ะค่ะ
ถ้าหาเจ๊เล้งแสดงว่าไปร้านเจ๊เล้งบ่อยใช่ไหมเนี่ย
ก็ไปอะค่ะเลยเหลือตังค์กินข้าวสี่สิบบาท

เจ้าของ สุชาตินะคะเจ้าของ
และนี่ก็คือคุณอธิวัฒน์อมรวีรวัฒน์หรือพี่สุชาติเจ้าของร้านชาติข้าวแกงร้อยหม้อ

นึกว่าคาวบอยที่ไหนหลงทางมาซะอีก
เสียงฝนตกหนักขนาดนี้ค่ะ
ลูกค้ายังแน่นร้านอยู่เลยค่ะพี่สุชาติค่ะ
แปลว่าร้านนี้อร่อยจริงเด็ดจริง
แต่ก่อนอื่นขอกินฟรีก่อนนะคะ
เดี๋ยวมาดูกันว่ามีเมนูอะไรน่ากินน่ากินบ้างนะจ๊ะ
ลองเมนูนี้เลยนะเมนูแนะนำค่ะ

อันนี้คือปลาดุกยี่หราคุณผู้ชม

น่ากินทุกเมนูเลย
โดดเด่นที่ไม่เหมือนใครของร้านนี้ก็คือ
เป็นร้านที่รวบรวมกับข้าวไว้หลากหลายมากมาย
ทั้งต้มผัดแกงทอด
ซึ่งลูกค้าสามารถตักข้าวได้เต็มที่
จากนั้นเลือกเมนูตามใจชอบ
ส่วนน้ำซุปผักและน้ำพริก

การันตีความอร่อยและความคุ้มค่าอย่างแรง
ไม่เชื่อฟังพี่เขาเหล่านี้กันเลยค่ะ

บอกครับ ไม่ต้องขอชิมก่อนนะ
ค่ะ อืม
คั่วกลิ้งปลาทูรสชาติแบบจัดจ้านมาก
เข้มข้นมาก
นี่ค่ะใบตองอยากรู้ค่ะพี่สุชาติ
ว่าทำไมพี่สุชาติถึงตัดสินใจ
ที่จะเปิดเป็นร้านข้าวแกงบุฟเฟ่แบบนี้

ไหนราคาคิดยังไงบ้างที่ร้าน
ที่ร้านเราเนี่ยข้าวตักไม่อั้นกี่รอบก็ได้นะครับ

บาท
เห็นว่ามีติดป้ายฟรีฟรีเต็มไปหมดเลยอะค่ะ

ตัดผมก็ฟรี

ไม่ต้องเห็นว่ามีเวทีเอาไว้ทำอะไรอะคะ

ได้ให้แล้วมันอิ่มเอิบใจ
เรียกว่าเป็นผู้ใจบุญตัวจริงเสียงจริงเลยล่ะค่ะ
ด้วยความที่พี่ชาติเคยลำบากมาก่อน
เข้าใจหัวอกของผู้ที่หาเช้ากินค่ำเป็นพิเศษ
ทำให้ตัวเขาชอบช่วยคนอื่นอยู่เป็นประจำ
ให้โอกาสแก่ผู้ด้อยโอกาส
หรือให้ผู้พิการกินข้าวฟรี
ซึ่งก็ถือเป็นการทำประโยชน์ให้แก่สังคมอีกทางหนึ่งนั่นเองล่ะค่ะ
สำหรับผู้ที่สนใจอยากจะแวะชิมอาหารอร่อย

อย่าลืมแวะมาอุดหนุนกันนะคะ
อร่อยคุ้มเวอร์
แท็กซี่พาชิ

ร้านนี้น่าสนใจมากโอ้โหเขาเป็นผู้ให้อย่างแท้จริงเลยนะ
ต้องเขาบอกว่าความสุขมันอยู่ที่ใจกับการได้เป็นผู้ให้
สุดยอดนะครับลองไปทานกันดูร้านชาติข้าวแกงร้อยหม้อ
ส่วนช่วงนี้คุณผู้ชมหมดเวลากับตลอดข่าวสุดสัปดาห์แล้วนะครับ
แต่ว่าอย่าลืมนะครับติดตามกับทางไทยรัฐทีวียาวทั้งวันกันไปเลย
เพราะว่าวันนี้น่าจะมีข่าวดีเป็นข่าวสำคัญของประเทศแล้วก็ของทั่วโลกเลย
ถูกต้องที่ทุกคนจับตารอนะคะหลังจากจบเดินหน้าประเทศไทย สิบแปดนาฬิกายี่สิบนาที
จนถึงช่วงเช้าเลยนะคะเป็นกำลังใจให้น้องทีมหมูป่าในการที่จะออกจากถ้ำหลวงมาด้วยนะคะ
เอาล่ะส่วนช่วงนี้หมดเวลาของตลอดข่าวสุดสัปดาห์แล้วนะครับ
ผมชนะและน้องใบตองต้องลาไปแล้วสวัสดีครับ

โปรดติดตามตอนต่อไป